อีกคดีหนึ่งก็ยังไม่คลี่คลายเหมือนกันนะคะ
ของโรงเรียนแห่งหนึ่งในกาญจนบุรีน้องเป็นนางรำด้วยนะ
ไปเจอศพน้องเสียชีวิตอยู่ที่บ้านญาติ
ของเพื่อนชายคนสนิทอยู่บนนี้เลยค่ะ
คุณผู้ชมเป็นเหมือนกับเก้าอี้ไม้โซฟาไม้เนี่ย

เลือดออกปากออกจมูก

เชื่อว่าน้องน่าจะถูกมอมยา
เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องมีการเรียกคนในปาร์ตี้ทั้งหมดเนี่ย

เห็นข่าวนี้ดิฉันนึกถึงกรณีของลาลาเบลกับน้ำอุ่น

ใช่ค่ะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นที่พื้นที่หมู่๔
ที่ตำบลรางสาลีอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
แล้วอย่างที่บอกค่ะตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ส่งศพผู้ตายไปชนะสูตร

โดยทีมข่าวของเราก็ไปเจอกับพ่อของน้องวัยสิบแปดปีเนี่ยนะคะ
คุณพ่อก็เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น
คือสี่ทุ่มของวันที่สิบหกมิถุนายนที่ผ่านมา
เพื่อนชายคนสนิทของลูกสาวเนี่ยขับรถยนต์มารับลูกสาวออกจากบ้าน
หลังจากนั้นครอบครัวติดต่อลูกสาวไม่ได้เลย
จนมาวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนก็คือวันรุ่งขึ้นตอนประมาณสิบเอ็ดโมง
เพื่อนของลูกสาวเนี่ยโทรมาบอกบอกว่าลูกสาวเป็นศพ
เสียชีวิตอยู่ที่บ้านญาติของเพื่อนชายคนสนิท
ก็ห่างจากบ้านของตัวน้องผู้ตายเนี่ยนะคะประมาณสิบกิโลเมตร
ทีนี้คุณผู้ชมคะพอรู้ข่าวเนี่ยนะ
ตัวคุณพ่อคุณแม่ของน้องเนี่ยรีบเดินทางไปดูศพเลย
แล้วเห็นสภาพลูกนอนหงายเสียชีวิตอยู่บนโซฟาไม้
ที่ตั้งอยู่ที่หน้าบ้านแล้วก็มีคราบเลือดไหลออกจากปาก
ออกจากจมูกมีคราบเลือดบริเวณเสื้อผ้าบริเวณหน้าอก
ทีนี้ที่บ้านหลังนั้นเนี่ยไม่เจอเพื่อนชายคนสนิทนะคะ
ไม่รู้หายตัวไปไหนซึ่งเพื่อนชายคนนั้นเนี่ย
เป็นคนมารับลูกสาวออกจากบ้าน แต่คนที่เจอเนี่ย
เจอผู้หญิงสูงอายุคนนึงเขาให้ข้อมูลว่าเป็นย่า
ของเพื่อนชายคนสนิท ทีนี้ค่ะ ก็พอเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะ
ตัวพ่อแม่ไม่รู้ว่าลูกสาวมานอนอยู่ที่หน้าบ้านหลังนี้
ตั้งแต่ช่วงกี่โมงส่วนเพื่อนชายของลูกสาวเนี่ยนะคะ
ก็หายตัวไปไม่ได้มาให้ข้อมูลอะไรกับพ่อแม่ของผู้ตาย
คนที่เป็นย่าของเพื่อนชายของลูกสาวเนี่ย
ก็บอกแค่ว่ามาพบศพน้องนอนเสียชีวิตอยู่บนโซฟาไม้ช่วงเช้าแล้ว
ไม่ทราบว่าน้องมานอนอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
ขณะที่หลานก็หายตัวไปแล้วก็ไม่ยอมมาพบหรือพูดอะไรด้วยทั้งสิ้น
ผู้เป็นย่าบอกกับครอบครัวของน้องดาวผู้ตายแบบนี้นะฮะน้องฟ้า

ทีนี้จากการสอบสวนของตำรวจเนี่ยนะคะ
หลังจากที่น้องวัยสิบแปดปีออกจากบ้านไปเนี่ย
คือก็มีข้อมูลจากตำรวจว่าไปตั้งวงกินเหล้าปาร์ตี้ที่บ้านหลังที่เกิดเหตุ
ตอนที่ไปกันเนี่ยก็มีทั้งผู้ชายผู้หญิงค่ะ
มีผู้ชาย๓คนผู้หญิง๓คน
รวมแล้วทั้งหมดหกคนก็คือรวมน้องผู้ตายด้วย
พ่อบอกนะพ่อเสียใจพ่อสงสัยสาเหตุการตาย
เพราะลูกสาวพ่อเป็นเด็กที่สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรเขาเป็นเด็กร่าเริง

ทีนี้สงสัยว่าเพื่อนที่ไปกับลูกสาวนั่นน่ะ
จะมีส่วนรู้เห็นกับการเสียชีวิตครั้งนี้ไหม
เพราะว่าหลังจากที่ลูกสาวเสียชีวิตกลายเป็นว่าทุกคนหายไปหมดเลย
ให้ลูกสาวนอนเสียชีวิตลำพัง
ไม่มีใครส่งตัวลูกสาวไปรักษาที่โรงพยาบาลเลยนะคะ เขาก็ต้องรับผิดชอบ ต่อการกระทำครั้งนี้เขาต้องรับผิดชอบ ถ้าทำต้องรับผิดชอบ ใช่ แต่เขาต้องรับผิดชอบเพราะต้องเป็นไปอยู่ในบ้านเขา
แล้วเมื่อวานนี้ค่ะพอพ่อกับแม่มารับศพลูกสาว
ตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านในพื้นที่อำเภอด่านมะขามเตี้ย
ก็มีผอโรงเรียนมาร่วมแสดงความเสียใจ
แล้วก็บอกถึงลูกศิษย์คนนี้ค่ะบอกว่าเป็นเด็กที่เก่ง
เก่งเรื่องรามมากแต่ว่าหยุดเรียนไปในช่วงเทอมสองที่ผ่านมา
แล้วก็ตอนนี้ก็พักการเรียนไว้ก่อน
ทีนี้เรื่องของการเผาศพเนี่ยนะคะพ่อแม่ก็บอกว่า
พ่อแม่ก็ทำงานหาเช้ากินค่ำไม่ได้มีความรู้ด้านกฎหมายอะไร
กลัวเหมือนกันว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม

แล้วก็ในวันนี้จะมีการประกอบพิธีเผาศพตามกำหนดการเดิม
อันนี้คือสิ่งที่พ่อบอกเพราะว่าครอบครัวก็ไม่ค่อยมีเงิน
คือจริงพ่อบอกว่าอยากจะเก็บศพของลูกสาวไว้ก่อน

แต่ว่าการเก็บศพก็ใช้เงินจำนวนมากไม่สามารถจะทำได้
ก็เลยตัดสินใจครับที่จะต้องเผาศพลูกสาววันนี้

ทีนี้เรื่องของคดีนะครับเพราะว่าทางตำรวจ
แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ทุกคนก็ติดตามคดีนี้อย่างใกล้ชิด
เป็นคดีที่ทางครอบครัวของน้องเขายังสงสัยอยู่นะครับ
ก็ได้มีการเรียกเพื่อนสนิทของน้องมาสอบปากคำด้วย

ก็คือนางสาวกัญจนาแล้วก็นางสาวกัญญาอายุสิบเก้าปี

บอกว่าน้องฟ้าเป็นคนที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง

เป็นนักกิจกรรมเป็นตัวแทนนางรำของโรงเรียน
ที่ผ่านมาไม่เคยพบว่าฟ้ามีพฤติกรรม
เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดมาก่อน
ช่วงอยู่ที่โรงเรียนก็ไม่เคยมีปัญหา
เรื่องการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดหรือว่าการเรียนแต่อย่างใดนะฮะ
ส่วนเพื่อนชายที่เป็นคนมารับฟ้าออกไปจากบ้านในคืนก่อนเกิดเหตุนั้นเพื่อน
บอกก็ไม่เคยรู้จักหรือพบหน้ามาก่อนเหมือนกัน
ซึ่งเพื่อนก็ยังคงตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และอยากจะรู้ความจริงว่าฟ้าเสียชีวิตเพราะสาเหตุอะไร
ทีนี้เพื่อนบ้านที่อยู่ตรงข้ามกันที่เป็นแม่ค้าร้านโชว์หวย
เขาก็บอกนะคืนเกิดเหตุเนี่ยก็เห็นเห็นน้องเนี่ยเดินข้ามถนนมา
ก็ยังถามอยู่เลยจะไปไหนลูกสี่ทุ่มแล้ว
ซึ่งน้องก็ตอบมาบอกว่าเดี๋ยวจะไปกินเหล้ากับเพื่อน
แล้วแม่ค้าร้านโชว์หวยยังถามเลยว่าบอกพ่อกับแม่หรือยัง
พอมองเข้าไปในบ้านเห็นแม่เหมือนกำลังจะเดินไปอาบน้ำ

แล้วหลังจากนั้นตัวน้องผู้หญิงก็เดินไปรอรถ
ประมาณสักสิบนาทีมีรถเก๋งสีดำมาจอด
น้องขึ้นไปนั่งที่ด้านหลังของรถเก๋ง
ตัวเพื่อนบ้านเขายังบอกว่าน้องดูปกตินะ
แล้วไม่ได้สังเกตด้วยว่าป้ายทะเบียนรถอะไร
แต่รู้ว่าเป็นรถเก๋งสีดำ
ทีนี้ค่ะความคืบหน้าทางคดี
เรื่องนี้พลตำรวจตรีวรนันสุขเจริญ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรีบอกว่า
สอบปากคำไปแล้วทั้งหมดแปดปาก
มีใครบ้างมีพ่อ๑แม่๒
และอีกหกปากก็คือคนที่อยู่ในปาร์ตี้วันนั้น
แล้วก็มีอีกคนนึงก็คือเจ้าของบ้าน

ซึ่งทุกคนก็ให้การไปในทางที่เป็นประโยชน์

ก็ไปตรวจสอบจุดที่พบศพไปเก็บวัตถุพยาน
ไปดูลายนิ้วมือแฝงไปตรวจ ดี เอ็น เอ
เบื้องต้นสาเหตุการเสียชีวิตของน้องวัยสิบแปดปี
เสียชีวิตจากระบบไหลเวียนโลหิตล้มเหลว
แล้วนอกจากนั้นมีการเก็บตัวอย่างปัสสาวะ

ไปตรวจที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ห้าสมุทรสงครามด้วย
จะไปตรวจดูซิว่าที่ปัสสาวะมีสารเสพติดอยู่หรือเปล่า
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ต้องรอก็คือรอผลชนะสูตรศพอย่างละเอียด
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องหาหลักฐานเพิ่มเติม
เพื่อคลายปมสงสัยนี้ให้กับพ่อแม่ของผู้ตายนะคะ